กับกลับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ กับผมนายยุทธพงศ์จรัสเสถียร
สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคามพรรคเพื่อไทย
วันนี้นะครับผม มาอภิปรายไม่วางใจตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด
ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรรมตรีและลำตีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ย เรื่อง การจัดซื้อ
เรือดำน้ำทุจริต จาก จี ทู จี เก๊ สู่ จี ทู จี เจี๊ยะเจี๊ยะเนี่ย
ภาษาจีนนะครับถ้าแปลเป็นไทยก็ว่ากินนะครับ
และความอดอยากหิวโหยของประชาชน พลเอกประยุทธ์ เรือดำน้ำนะจ๊ะท่านฟังไว้ให้ดีนะจ๊ะ
การอภิปรายไม่ไว้วางใจ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี

การอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ตามญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจ

หกสิบ หนึ่งนะครับ

พลเอกประยุทธ์จันโอชาในฐานะนายกในฐานะนายกรัฐมนตรี
และลำตีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ย

กระทำการทุจริตต่อหน้าที่
จงใจใช้อำนาจหน้าที่ขัดต่อ

และข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรี
และยังเห็นชอบปล่อยปะ

ในการจัดซื้ออาวุธยุทธโปรกรณ์
ของกองทัพอย่างต่อเนื่อง
ทั้งที่ยังไม่มีสถานการณ์

โดยที่ผลเอกประยุทธ์จันโอชา
และพวกพ้อง ไม่ยึดถือประโยชน์ของประเทศชาติ และประชาชนโดยส่วนรวม
เป็นที่ตั้งใจดำ ทรยศต่อความไว้วางใจของประชาชน
ไม่เห็นใจในความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชน และความโอหังเสพติดในอำนาจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ทำให้พลเอกประยุทธ์จันโอชา อยู่ในสภาพของคนเป็นโรคโอหังข้างอำนาจ
ภาษาอังกฤษเขาบอก hubris syndrome ไม่อยู่ในภาวะที่จะเป็นผู้นำประเทศได้อีกต่อไป
สไลด์ถัดไปครับ ท่านประธานครับ โครงการจัดซื้อเรือดำน้ำเนี่ย
จากประเทศจีนเนี่ยมันมีทั้งหมดสามลำครับ เกิดขึ้นในสมัยรัฐบาลประยุทธ์หนึ่งและประยุทธ์สองครับ
ก็คือนายกคนเดียวกันนี่แหละนะครับ ลำเรือดำน้ำลำที่หนึ่งเนี่ยนะครับ
มูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ล้านเนี่ย ซื้อไปเรียบร้อยแล้วครับ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และจ่ายเงินนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
ไปถึงปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนเรือดำน้ำนะครับ
ลำที่สองกับลำที่ลำที่สามเนี่ย ตั้งงบประมาณไว้ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ตอนที่ท่านมาเป็นนายกสมัยสองเนี่ยแหละครับเนี่ยที่มาจาก นายกที่บอกว่ามาจากการเลือกตั้ง
แต่ไม่ได้เลือกตั้งโดยตรงนะครับ ลำที่สองกับลำที่สามเนี่ย
มูลค่านะครับ สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้าน
ยังไม่ได้ซื้อนะครับต้องทำความเข้าใจกับท่านประธานครับ
เพราะว่าที่ไม่ได้ซื้อเนี่ยเพราะว่าพรรคเพื่อไทยค้านเอาไว้
เลยยังไม่ได้ซื้อ และขณะที่เกิดโควิด
ประชาชนเดือดร้อนอดหยากเนี่ย ปีนี้เนี่ยท่านก็เสนอเข้ามา
นะครับไม่ใช่ว่าท่านเนี่ยไม่รู้ไม่เห็นท่านเป็นลำตีกระลาโหม
นะครับท่านก็เป็นคนเสนอเข้ามาลำที่สองกับลำที่สามเนี่ย
ท่านเนี่ยใจดำมากไม่ควรจะเป็นนายกอีกต่อไป
สไลด์ถัดไปครับ ท่านประธานครับ โครงการจัดซื้อเรือดำน้ำเนี่ย
มันเป็นโครงการใหญ่มากครับท่านประธานครับ มันไม่ใช่มีแค่เรือดำน้ำสามลำ
อย่างที่ผมเรียนท่านประธานนะครับ โครงการนี้มันมีทั้งหมดเนี่ย
มี ทั้งท่าจอดเรือดำน้ำนะครับ มี อาคารคลังอาวุธปล่อยนำวิถี นะครับ
คลังเก็บตอบิโดโรงซ่อมเรือดำน้ำ แล้วก็ยังมีเรือยกพลอเนกประสงค์
ขนาดใหญ่สนับสนุนการปฏิบัติการเรือดำน้ำครับอีกหนึ่งลำ
ลำนี้หกพันสองร้อยล้านครับ รวมเบ็ดเสร็จทั้งโครงการเนี่ยครับ
ท่านประธานฮะ สี่หมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบสอง ล้าน
เรือดำน้ำสามลำ เรือ ไอ แอล พี ดี เนี่ยนะครับ
เรือยกพลขึ้นบกเนี่ยอีกหนึ่งลำหกพันสองร้อยล้าน
แล้วก็มีพวกโรงซ่อมท่าจอดเรือต่างนะครับ
เบ็ดเสร็จ สี่หมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบสอง ล้านครับ
เป็นโครงการที่ใหญ่มากครับ ประเทศไทยได้ตั้งประเทศมาเนี่ย
ยังไม่เคยมีโครงการไหนเนี่ยที่จะมีมูลค่าสูงเท่ากับ
โครงการจัดซื้อเรือดำน้ำครั้งนี้ครับ สไลด์ถัดไปครับ
ผมแจกแจงรายละเอียดครับท่านประธานครับว่า สี่หมื่นสี่พันสองร้อย ล้านเนี่ย
ของโครงการเรือดำน้ำเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
หนึ่งครับโครงการจัดหาเรือดำน้ำระยะที่หนึ่ง
ปีหกศูนย์ถึงหกหกงบประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ล้านเนี่ย
อันนี้เนี่ย สัญญาเดินท่านจ่ายเงินอยู่ทุกปีทุกปีครับ
ท่านประธานครับ โครงการที่สองเนี่ย ก็คือเรือ แอล พี ดี
เรือสนับสนุนเรือดำน้ำนะครับ อีก หกพันสองร้อย ล้าน
ท่านจ่ายเงินตั้งแต่ปีหกสองผูกพันงบประมาณไปถึงปีหกห้า
แล้วก็ยังมีโครงการอันที่สี่ลำดับที่สี่เนี่ย
คือโครงการจัดหาเรือดำน้ำใหม่อีกสองลำนะครับ
ที่บอกว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยท่านใจดำครับ
คนอดอยากหิวโหยไม่มีวัคซีนเนี่ย
ท่านยังเสนอให้ซื้อเดิมน้ำใหม่อีกสองลำ ท่านเสนอมาตลอดครับ
ตั้งแต่มีโควิดมาเนี่ยถ้าไม่จริงเนี่ยเดี๋ยวท่านมาตอบนะครับ
ห้าครับโครงการสร้างท่าจอดเรือดำน้ำท่านประธานต้องดูให้ดีนะครับ
โครงการที่ห้าเดี๋ยวผมจะมีรายละเอียดฟ้องท่านประธานครับ
เก้าร้อยล้านนะครับแล้วก็มีหกโครงการนะครับ
เกี่ยวกับระบบสาธารณูปโภคนะครับระยะสองอีกเก้าร้อยห้าสิบล้าน
แล้วก็ข้อเจ็ดนี่สำคัญครับโรงซ่อมเรือดำน้ำอีกเก้าร้อย
เก้าร้อยเก้าสิบห้า ล้านนะครับแปดโครงการก่อสร้าง
คลังอาวุธครับหนึ่งร้อยสามสิบแปดล้านเก้าโครงการทดสอบ
คลังเก็บตอบิโดอีก หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านครับ
รวมเบ็ดเสร็จ สี่หมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบสอง ล้านครับ
สไลด์ถัดไปครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับ
เนื่องจากว่าเป็นโครงการที่ใหญ่ที่สุด ของกองทัพครับ
ตั้งแต่ประเทศไทยเคยมีการจัดซื้อมาเนี่ย สี่หมื่นสี่พันสองร้อย ล้าน
ท่านประธานครับท่านประธานดูสิครับว่า
มันผูกพันงบประมาณสร้างหนี้นะครับให้ประเทศ
ทั้งทั้งที่ประเทศไทยเนี่ยเงินก็ไม่มีต้องไปกู้เขา
พี่น้องบ้านผมทางภาคอีสานอยู่มหาสารคามเนี่ยอดอยากนะครับ
โรงพยาบาลจะรักษาก็ไม่มีต้องไปอยู่โรงพยาบาลสนามนะครับ
คนตกงานท่านไม่มีเงินจะช่วยแต่ผมพ้องท่านประธาน
ท่านประธานเห็นไหมครับ ท่านประธานดูสิครับเนี่ย
งบประมาณจัดซื้อเรือดำน้ำเนี่ย ท่านประธานดูสีน้ำเงินนะครับ
ประยุทธ์หนึ่งเนี่ยท่านประธานตั้งแต่หกศูนย์ถึงหกสองครับ
แล้วก็ผูกพันครับ เริ่มนะครับประยุทธ์สองเนี่ย
ตั้งแต่ปีหกสองมาถึงหกหกครับ ที่ท่านผูกพันงบประมาณเนี่ย
โครงการเรือดำน้ำทั้งหมดเนี่ย สี่หมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบสอง ล้าน
ท่านประธานดูความใจดำของนายกคนนี้นะครับรัฐมนตรีกลาโหมคนนี้ครับ
ประชาชนเนี่ยไม่มีจะกิน ประชาชนอดอยากประชาชนล้มตาย
แต่ท่านใจดำมากท่านไปซื้อเรือดำน้ำ ท่านไปซื้อไปทำไมครับ
มันฆ่าโควิดได้ไหมท่านนายก ถ้ามันฆ่าได้เนี่ย
ผมจะรีบยกมือให้เลยครับ ถัดไปครับ ท่านประธานครับ
ขอสไลด์ถัดไปครับ อันนี้นะครับท่านประธานฮะ
ผมรับรองว่าเอกสารเนี่ยที่ผมเอามาแสดงต่อท่านประธานเนี่ย
มันเป็นเอกสารจริงเป็นเอกสารของกองทัพเรือ
ถ้าไม่จริงผมท้าให้กองทัพเรือฟ้องผมให้นายกคนนี้
ที่ใจดำเนี่ย ฟ้องผมดำเนินคดีกับผมเลย
ถัดไปครับ ประยุทธ์เนี่ยใจดำ ทรยศประชาชน
บังอาจทำ จี ทู จี เก๊ครับ ท่านประธานครับ เห็นเรือดำน้ำไหมครับ
อันนั้นก็ จี ทู จี ครับ ไอ้ข้างล่างลงมาเนี่ย
ก็คือเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์สับสนุนเรือดำน้ำที่ท่านบอก
ยกพลขึ้นบกเนี่ยเรือลำนี้ระหว่างขับน้ำเนี่ย
สองหมื่นตันครับ ใหญ่กว่าเรือจักรีนฤเบศร
ที่ปัจจุบันกองทัพเรือมีอีกครับ จักรีธิเบศรเนี่ย
ประมาณหนึ่งหมื่นหนึ่งพันตันครับ เหมือน แม่กับลูกเลยครับ
แล้วเรือดำนี้เนี่ยก็ซื้อ จี ทู จี จากประเทศจีนครับ
ท่านประธานติดตามผมต่อไปครับที่ผมทำไมถึงต้องบอกท่านประธานว่า
มันเป็น จี ทู จี เก๊ต้องฟ้องประธานฟ้องประชาชนครับ สไลด์ถัดไปครับ
ท่านประธานครับ มีจดหมาย จากกองทัพเรือไทยครับ
โลยอนไทยแนวี่ ไปถือ ไปถึงนะครับ
นายสูจ้านปิน ซึ่งนายสูจ้านปินเนี่ยนะครับเป็นใครครับ
เทคโนโลยี และอุตสาหกรรมเพื่อการป้องกันประเทศ
สาธารณรัฐประชาชนจีนครับ
จดหมายนี้ลงนามโดย พลเรือเอกลือชัยรุดดิษฐ์ ผู้บัญชาการฐานเรือในขณะนั้นครับ
สไลด์ถัดไปครับ ท่านประธานครับ นี่คือจดหมายครับ ที่ กองทัพเรือส่งไปถึง
ที่เขาบอกว่าอ้างว่าเป็นตัวรัฐบาลจีนนะครับ นายสูจ้านปินเนี่ย
บอกว่ายังไงครับท่านประธานครับ กองทัพเรือไทยเนี่ยบอกว่าหาก
ผมแปลเป็นภาษาไทยแล้วกันนะครับแล้วผมรับผิดชอบว่าจดหมายเนี่ย
เป็นจดหมายจริงผมพร้อมให้กองทัพเรือดำเนินคดี
ถ้าผมเอาจดหมายเท็จเนี่ยมาแสดง อย่างนี้ครับท่านประธานฮะ
บอกว่า เร่งรัดนะครับ ให้มีการลงนามในสัญญาเรือดำน้ำ
ลำที่สองและลำที่สาม ให้ทันภายในปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
หรือภายในวันที่สามสิบกันยาปีหกสามเพราะอะไรครับ
เพราะพลเรือเอกลือชัยรุดดิตแกจะเกษียณแกอยากจะเร่งเซ็นสัญญา
ไอ้เรือดำน้ำลำสองกับลำสามที่ยังไม่ได้เซ็นสัญญา
และบอกว่า หาก ดำเนินการไม่ทันกำหนด สถานการณ์การเมืองในไทย
อาจทำให้ต้องเริ่มขั้นตอนการจัดหาตั้งแต่เริ่มต้นใหม่อีก
อันนี้คือกองทัพเรือทำไปถึงจีนครับ และหากประเทศจีนเนี่ย
ไม่สามารถส่งตัวแทนมาลงนามได้ทันเวลา
ก็ขอให้ผู้แทนจากสถานทูต จากสถานเอกอัครทูตจีน
ในประเทศไทยมาลงนามในข้อตกลงการจัดซื้อเรือดำน้ำ
ลำที่สองและลำที่สามก่อนวันที่สามสิบกันยาปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ
พลเรือเอกลือชัยนี่แกเกษียณครับ ก็แปลเป็นไทยง่าย
เนี่ยครับท่านประธานฮะ ว่ากองทัพเรือ
มีจดหมายไปถึง สูจ้านปินนะครับ
ไม่ใช่รัฐบาลจีนครับบอกว่าให้ส่ง
ไอ้ตีหรืออาหมวยที่ไหนอาเฮียตีอาเฮียหมวยที่ไหนก็ได้
ที่สถานทูตจีนเนี่ยมาลงนามครับก่อนสามสิบกันยา
เพราะหนังสือนี่ออกยี่สิบสี่กันยาหกสามก่อนแกจะเกษียณครับ
ถัดไปครับ ท่านประธานครับมันยังมีเรืออีกลำหนึ่งที่ผมบอกนะครับ
ที่ประจำการอยู่ในกองทัพเรือจีนนะครับไอ้ไอเรียกว่าชั้นฉางไปซานนะครับ
แล้วก็ขอให้นะครับ ขอให้กองทัพเรือจีนเนี่ย
ช่วยอนุเคราะห์อาวุธให้หน่อยเพราะว่าเงินหกพันสองร้อยล้านที่ซื้อไปเนี่ย
ท่านประธานฮะ มันมีแต่เรือเปล่าๆกับเครื่องยนต์ครับ
มันไม่มีระบบอำนวยการลบ จรวดไม่มีปืนไม่มี
แล้วมันจะเป็นเรือลบได้ยังไงครับท่านประธานครับ
ท่านประยุทธ์เนี่ยท่านใจดำมาก ซื้อไปทำไม
ถัดไปครับ นี่คือจดสายถัดไปครับ นี่คือจดหมายครับ
เทคโนโลยี และเพื่อการป้องกันประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน
มีหลักฐานเป็นจดหมายที่พลเรือเอกลือชัยรุดดิต
ลงเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ถึงนายสูจ้านปิน
รองประธานองค์กรบริหารของรัฐด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี
และอุตสาหกรรมเพื่อการป้องกันประเทศ สาธารณรัฐประชาชนจีน นะครับ
ผมขออนุญาตอ่านภาษาอังกฤษนิดนึงครับ State Administration for Science Technology and Industry for National Defense หรือเขาเรียกกันย่อๆว่า แซสติน ท่านประธานต้องจำคำนี้ให้ดีครับ เพราะว่าอันนี้แหละคือตัว
ที่มาทำ จี ทู จี เก๊ ขอให้ กองทัพเรือครับ
มีหนังสือไปถึง รองประธานเซสตินเนี่ยนะครับ
บอกว่าขอให้ เร่งจัดผู้แทนจากสถานเอกทูตจีนในประเทศไทยเนี่ย
มาลงนามในข้อตกลงการจัดซื้อเรือดำน้ำลำที่สองและลำที่สาม
ก่อนวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้า
มิฉะนั้นสถานการณ์การเมืองในไทย
อาจทำให้ จะต้องมาเริ่มต้นในกระบวนการจัดหาใหม่อีก
แต่เรือลำดังกล่าวยังไม่มีระบบอำนวยการลบ
ระบบอาวุธ และอุปกรณ์ตรวจจับใด
มีแต่อุปกรณ์พอเดินเรือกลับประเทศไทย ได้เท่านั้น
อาศัยความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันและจะได้ช่วยเหลือกันในอนาคต
ที่ทางจีนจะเข้ามาปฏิบัติการในภูมิภาคนี้
ช่วยสนับหนุนการติดตั้งระบบอำนวยการลบอาวุธและอุปกรณ์ตรวจจับ
ให้มีขีดความสามารถ เท่าเทียมกับเรือชั้นนี้ของจีนด้วย
เพื่อจะได้มีการปฏิบัติงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ประเด็นนี้ครับ พลเรือเอกลือชัยเนี่ย
ต้องการลงนามในข้อตกลง
การจัดซื้อเรือดำน้ำลำที่สองกับลำที่สาม
ให้ทันในสมัยที่ตัวเองเนี่ยเป็นผู้บัญชาการทหารเรืออยู่
ไม่ได้หวังเลยครับ ไม่ได้คิดถึงประเทศชาติเลยครับ
เรียกไปทำหนังสือไปให้ รองประธานแซสตินเนี่ยมาลงนามครับ
พลเอกประยุทธ์ท่านจะบอกไม่รู้เรื่องไม่ได้นะ ท่านนั่งเป็นนายกตั้งแต่ประยุทธ์หนึ่งประยุทธ์สอง
และตอนในบิ๊กลือเนี่ยโทษนะฮะพลเรือเอกลือชัยเนี่ย
เป็นผู้การทหารเรือเนี่ยท่านเป็นรัฐมนตรีกลาโหมด้วย
อีกประเด็นหนึ่งครับ การไปร้องขอแซสตินเนี่ย ในลักษณะดังกล่าว
เป็นการแสดงให้เห็นว่าตนเองเนี่ยเร่งเซ็นสัญญาเรือ แอล พี ดี
ในช่วงที่ บิ๊กลือเนี่ยเป็นผบตรเท่านั้น
ผู้บัญชาการฐานเรือเท่านั้นโดยอ้างว่ามีงบประมาณจำกัด
เอาตัวเรือมาก่อน และไม่ได้คำนึงถึงประสิทธิภาพของเรือแม้แต่น้อย
และเป็นการแสดงให้เห็นว่ากองทัพเรือเนี่ย
ไปต่อเรือลำนี้มาโดยไม่มีความพร้อมด้านการลบ
แม้แต่น้อยเป็นการซื้อที่ขาดแผนงบประมาณ
และคำนึงถึงแต่ประโยชน์ที่จะได้จากการซื้อเรือเท่านั้น
และที่เสื่อมเสียที่สุด ท่านประธานครับ ฝากท่านประธานไปถึง
คุณประยุทธ์ฟังไว้ การไปร้องขอให้แซสตินติดตั้งระบบอำนวยการรบ
ระบบอาวุธ และอาวุธต่างๆจรวดต่างๆนั้นเนี่ย
มันเป็นการเสื่อมเสียเกียรติภูมิของประเทศไทย
และกองทัพเรือไทยเป็นอย่างยิ่ง ถัดไปครับ ท่านประธานครับ
เรือลำนี้แหละไอ้ที่บอกว่าเป็นเรือ
สนับสนุนเรือดำน้ำเนี่ยท่านประธาน
เรือดำนี้มันจะทำยังไงท่านประธานเวลาเรือดำน้ำเนี่ย
มันเรือดำน้ำไทยนะครับมันดำได้ไม่นานหรอก
ยี่สิบวันต้องโผล่เรือลำนี้ก็จะไปจอดอยู่กลางทะเล
เติมน้ำมันเติมอากาศให้อาหารครับ ไปจอดอยู่เนี่ย
เรือลบเนี่ยไม่ซื้อมาทำไม ไม่มีอาวุธไม่มีจรวด
ไม่มีอะไรครับเวลาเกิดสงครามมันก็เหมือนเรือโดยสาร
เขาก็จมทิ้งง่ายง่ายครับ ท่านประธานฮะ นายกคนนี้เป็นทหารเก่า
แกจะไม่รู้เรื่องขนาดนั้นนะครับแล้วแกปล่อยป่าละเลยยังไง
อย่างนี้มันสมควรเป็นไหมมันสมควรมาไล่ไหม ถัดไปครับ
เรือดำน้ำอีกสองลำนี่แหละ ที่ยังไม่ได้ซื้อ
แต่นายกจะหนีไปไหนอีกอะ ฟังไม่ได้หรือไงครับ
เดี๋ยวกลับมาฟังนะอย่าหนีไปไหนนะ ว่าฟังความชั่วความเลวร้ายตัวเองฟังไม่ได้
ท่านประธานครับ เรือดำน้ำอีกสองลำเนี่ย
ที่ยังไม่ได้ซื้อเนี่ยท่านประธาน อันนี้แหละ
ที่พรรคเพื่อไทยค้านมาสองปีเนี่ยก็คือสองลำนี้แหละ
ถัดไปครับ ท่านประธานครับ ตัวละครสำคัญนะครับ
ที่อ้างว่าได้รับมอบอำนาจมาเป็นตัวแทนรัฐบาลจีนเนี่ย
ก็คือบริษัทที่ชื่อว่า ซี เอส โอ ซี ย่อมาจากภาษาอังกฤษนะครับ
ซี เอส โอ ซี ท่านประธานจำตัวอักษรย่อตัวนี้ไว้ให้ดีนะครับ นะครับ
คราวนี้เนี่ย ท่านประธานครับบริษัท ซี เอส โอ ซี เนี่ย
ก่อตั้งเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ตอนโอ้เพิ่งตั้งไม่นานครับ
ตอนผมเป็นสอสอสมัยแรกเป็นลูกน้องท่านประธานเนี่ย
สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ บริษัทนี้ยังไม่เกิดเลยครับ
เพราะผมเนี่ยเป็นลูกพักเก่าท่านประธานชวน
ผมเป็นสสปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มีสำนักงานใหญ่ที่กรุงปักกิ่งประเทศจีนครับ
บริษัท ซี เอส โอ ซี เนี่ยทำหน้าที่เป็นนายหน้าค้าอาวุธนะครับ
ถัดไปครับ ท่านประธานดูครับว่า ทำไมถึงบอกว่าเป็น จี ทู จี เก๊นะครับ
คือเรื่องของการมอบอำนาจครับ ท่านครับผมขออนุญาตดื่มน้ำนิดนึงครับ
การมอบอำนาจในการลงนามในข้อตกลงจ้างสร้างเรือดำน้ำลำที่หนึ่งครับ
กองทัพเรือแถลงนะครับไม่ใช่ว่าผมเนี่ยคิดเอามาเองนะ
กองทัพเรือแถลงเมื่อยี่สิบสามสิงหาสองห้าหกสาม
ที่กองทัพเรือกรุงเทพ ว่าไอ้ จี ทู จี เนี่ย
มันไปทำยังไงนะครับ ผมบอกว่าอันนี้แหละ
จี ทู จี เก๊นะครับแต่กองทัพเรือเขาบอก จี ทู จี จริง
ท่านประธานดูครับฝั่งจีนนะครับ
รัฐบาลจีนเนี่ยได้สั่งการให้แซสตินครับ
แซสซินก็คือที่กองทัพเรือไปขอบริจาคอาวุธเขานะครับ
มาลงนามในสัญญาการจัดซื้อเรือดำน้ำลำที่หนึ่ง
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยล้าน ทางฝั่งไทยครับ
รัฐบาลไทยก็ประยุทธ์นี่แหละเป็นนายกอะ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

ท่านประธานครับ กองทัพเรือเนี่ย ตั้งโต๊ะแถลงข่าวตอบโต้พรรคเพื่อไทยเลยนะครับเนี่ย
อันนี้เนี่ยผมขออนุญาตท่านประธานนะครับ ได้เปิดคลิปนะครับ
แล้วก็ท่านประธานต้องสังเกตดูนะครับว่ามันไปเกี่ยวข้องกับประธานาธิบดีสีเจี้ยนผิง
ท่านนายกต้องดูให้มันดีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวประธานาธิบดีสีเจิ้นผิงเนี่ยเขาจะมาเอาเรื่องท่านแน่ นะครับ
ไปแอบอ้างเขาไปตัดต่อภาพเขาแล้วมันเป็นความกระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศครับ

ณขณะนี้เลยว่า ประวัติศาสตร์ของกองทัพเรือที่ผ่านมาเป็นร้อยปีนะครับ
กองทัพเรือไม่เคยพูดเท็จกับสาธารณชนครับ กองทัพเรือไม่เคยพูดเท็จกับประชาชน
เดี๋ยวผมจะเรียนให้ทราบต่อไปว่าเป็นยังไงนะครับ
ผมบอกอย่างนี้ครับว่าการจัดหาเรือดำน้ำ ที่กองทัพเรือดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง
กองทัพเรือไม่ได้คิดเอง หรือว่ากองทัพเรือ ไม่ได้อยากซื้อแล้วก็ซื้อนะ
กองทัพเรือมียุทธศาสตร์ กองทัพเรือมีนักวิชาการ กองทัพเรือมีระบบการวิเคราะห์ในการคิด
เราพบว่าการมีเรือดำน้ำเป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็มีความจำเป็นกับประเทศไทยนะครับ
ตามที่ทางกรมยุทธการทหารเรือได้ชี้แจงให้ท่านทราบ
ผมเชื่อว่าบางท่านเนี่ยฟังจนเข้าใจฟังจนเป็นสิบสิบครั้งนะครับ
สุดท้ายแล้วมัน มันมา มามีผลอย่างไรนะผมเรียนอย่างนี้ครับว่า
กำลังที่เข้มแข็ง นะครับนำไปสู่อำนาจการต่อรองที่เข้มแข็ง
อำนาจการต่อรองที่เข้มแข็งนั้น นำไปสู่ ความมั่งคั่ง
ความมั่งคั่งก็นำไปสู่ความผาสุกของประชาชนครับ
ท่านประธานครับ ท่านประธานขอสไลด์ถัดไปเลยฮะ
ท่านประธานครับ ท่านประธานดูให้ดีครับ
ข้อพิรุษครับที่กองทัพเรือเนี่ย
บังอาจไปแอบอ้างประธานาธิบดีของประเทศจีน
ประธานาธิบดีสีเจี้ยนผิงครับชาติมหาอำนาจ
ที่อาจจะกระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับจีน

กองทัพเรือทำแล้วมาแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน
เมื่อกี้เนี่ยผมเปิดให้ท่านประธานดูแล้ว
ท่านประธานครับ ท่านประธานดูภาพสิครับ
ในการแถลงข่าวที่กองทัพเรือเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาหกสาม
กองทัพเรือได้บังอาจนำเอาภาพประธานาธิบดีสีเจี้ยนผิง
มาตัดต่อกับภาพพิธีการลงนาม สัญญาซื้อเรือดำน้ำลำที่หนึ่ง
เมื่อห้าพฤษภาคมสองห้า
เพื่อทำให้ประชาชนเข้าใจผิด
คิดว่าประธานาธิบดีสีเจียนผิงเนี่ย
มาร่วมเป็นศักดิ์ขีพยานในการลงนามจัดซื้อ
ในสัญญาซื้อขายเรือดำน้ำลำที่หนึ่งครับ
ภาพทั้งสองภาพท่านประธานครับ
มันเกิดขึ้นคนละเวลาแล้วไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลย
ท่านประธานครับภาพด้านซ้ายมือเนี่ย

แล้วก็เขียนบอกว่าการจัดซื้อเรือดำน้ำ
มีการเจรจาระหว่าง ผู้แทนรัฐบาลไทย
กับสาธารณประชาชนจีน
หลายครั้งเกี่ยวกับโครงการจัดหาเรือดำน้ำ
จนบรรลุข้อตกลงในการจัดซื้อเรือ
รวมถึงการให้ความร่วมมือทางทหาร
และการถ่ายถ่ายทอดเทคโนโลยีระหว่างสองประเทศ
ท่านประธานครับภาพด้านซ้ายมือท่านประธานเห็นไหมฮะ
ที่มีรูปประธานธิบดีสีเจี้ยนผิงที่ใส่ชุดดำ

มันเป็นภาพในพิธีฉลองครบรอบเจ็ดสิบปีของกองทัพเรือจีนเขา
เมื่อวันที่ยี่สิบสองเมษาสอง
ส่วนภาพขวามือมันเป็นภาพนะครับ
ในพิธีการลงนามในการจัดซื้อเรือดำน้ำลำที่หนึ่ง

ไม่ได้เกี่ยวกันเลยกับประธานาธิบดีสีเจิ้นผิง
ท่านเนี่ยต้องรีบนะครับ
ไปดำเนินการไปขอโทษประธานาธิบดีเสียเจี้ยนผิงเขาซะ
บังอาจครับ ท่านประธานครับ
วันหลังจากอภิปรายวางใจเสร็จสัปดาห์หน้าเนี่ย
ผมจะทำหนังสือนะครับเป็นภาษาอังกฤษ

เอารูปเนี่ยครับไปฟ้องครับให้เขาส่งไปให้ประธานาธิบดีสีเจิ้นผิงครับ ท่านประธานฟัง
ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเขาจะได้ส่งทหารมาจับไอ้พวกที่ไปแอบอ้างเขาไปขึ้นศาลไคฟงซะ

ครับ กลับเรียนประธานครับ

กับผมสายันยุติธรรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จังหวัดนครศรีธรรมราช พรรคพลังประชารัฐ
ผมขอเรียนประท้วงตามข้อหกสิบเก้าครับ
สมาชิกท่านนี้พูดวกไปวนมานะครับ
เรื่องเรือดำน้ำเนี่ยผมดูไปดูมาก็เหมือนปลาวาฬครับ
ที่มาโชว์ทุกครั้งครับ

ไม่ไว้วางใจก็เรื่องนี้
ไอ้ปลายปีหกสี่ ก็เรื่องนี้
อภิปรายงบประมาณปีหกห้าวันก่อนก็เรื่องนี้
และผมเรียนว่าตอนนี้สมาชิกท่านนี้กำลัง
อภิปรายก้าวล่วงถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
ก็ยังอยู่ในประเด็นที่เขาอภิปรายครับ

สภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคามพรรคเพื่อไทย
ผมไม่อยากเสียเวลาประธานครับพวกตัวประกอบสิบบาทเนี่ยหยุดเฉยซะ

ครับ สายันยุธรรมครับผมดูแล้วเสียดสีครับท่านประธาน
สมาชิกท่านเนี่ยช่วงหลังเนี่ยดาวลงมากครับอภิปรายครับ
ยุทธิพงศ์เสียดสีเขาถอนนะครับอย่าอย่าไปพาดพิงครับ
ครับผมด้วยความเคารพท่านประธานครับเพราะว่าผมลูกพรรคเก่าท่านประธานครับ
ผมขออนุญาตต่อเลยครับ เชิญต่อ
ท่านประธานครับสไลด์ถัดไปครับ ท่านประธานครับ ขอสไลด์เปิดถัด ถัดไปเลยนะครับ
หน้ายี่สิบสามครับ หน้ายี่สิบสามก่อนครับท่านประธานครับ ท่านประธานดูให้ดีครับ
นี่แหละครับที่มหากาพย์การโกง งานนี้นะครับเขาเรียกว่า จี ทู เจี๊ยะ
จี ทู กิน จี ทู โกง มาเริ่มจากตรงนี้ครับ
ท่านประธานครับ การจัดซื้อเรือดำน้ำเที่ยวนี้เนี่ย
มันมีการจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในการจัดซื้อเรือดำน้ำ
ในสัญญาที่กองทัพเรือเซ็นเนี่ยนะครับ ที่อยู่ด้านซ้ายมือเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย
ผมขออนุญาตแปลครับท่านประธานฮะสัญญาเนี่ยระบุให้กองทัพเรือเนี่ย
ชำระเงินนะครับสามร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านเหรียญ
หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาท ผมคิดอัตราแลกเปลี่ยน สามสิบสาม บาทต่อหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์
โดยหักจำนวนเงินดังกล่าวไว้จ่ายค่าภาษีมูลค่าเพิ่มหรือแวต ในอัตราร้อยละเจ็ด
ให้กับกรมสรรพากร ประเทศไทยนะครับโดยตรงแทนบริษัท ซี เอส โอ ซี
จำนวน สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ไหมครับ ยี่สิบสี่ล้าน
สี่หมื่นเจ็ดแสนเก้าหมื่นสี่พัน เหรียญสหรัฐหรือประมาณแปดร้อยยี่สิบล้านครับ
แวดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยล้านบาทนะครับ คงเหลือนะครับ
เป็นค่าเรือที่จะต้องไปจ่ายให้ ซี เอส โอ ซี เนี่ยประมาณนะครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาท ท่านประธานครับ
เรื่องแวดนี่แหละครับเป็นที่มาของ จี ทู จี เก๊ แล้วเรื่องนี้นะครับ
มันต้องยกเลิกแล้วมันต้องดำเนินคดีต้องมีคนติดคุกครับ
ไปเลยครับ ท่านประธานครับ ผมเพื่อความรอบคอบระมัดระวัง
ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ครับ ผมเป็นกรรมาธิการงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ก็ได้ถามกองทัพเรือครับ ว่า ในการจัดซื้อเรือดำน้ำลำที่หนึ่งเนี่ย
ที่จ่ายค่างวดตั้งแต่หกศูนย์ถึงหกหกนี่ท่านประธาน มันมีแวดจริงไหม
มันได้มีการจ่ายค่าแวดจริงไหมครับ กองทัพเรือครับก็มีหนังสือสิบเจ็ดสิงหา
หกสี่ครับกองทัพเรือหนังสือที่กห ศูนย์ห้าศูนย์เก้าทับ สองหนึ่งเจ็ดเก้าเนี่ย
นะครับในเรื่องการจัดส่งเอกสารถึงคณะกรรมาธิการ
งบประมาณเนี่ยเรียนประธานกรรมธิการงบประมาณ
คนที่ส่งมาให้นะครับคือพลเรือโท วาสเทพ
ทยานนท์ปลัดบัญชีฐานเรือทำการแทนผู้บัญชาการฐานเรือครับ
รายละเอียดนะครับท่านประธานครับ บอกว่าปัจจุบันเนี่ย
กองทัพเรือได้จ่ายเงินค่างวดให้กับสหรัฐประชาชนจีน
โดยบริษัท ซี เอส โอ ซี ไปแล้วจำนวนห้างวดงาน
โดยมีการจ่ายแวดนะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยท่านประธานครับ
แวดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ย ห้างวดงานครับ รวมทั้งสิ้นเนี่ย
จ่ายไปแล้วสี่ร้อยหกสิบสามล้านครับท่านประธานฮะ คนที่เซ็นมาเนี่ย
คือประหลัดบัญชีทหารเรือนะครับเป็นเอกสารที่ผมเนี่ย
รับรองในความถูกต้องนะครับ เอกสารส่งมาให้กรรมาธิการงบประมาณ
สไลด์ถัดไปครับท่านประธานฮะ ท่านประธานครับมาดูครับว่า
ทำไมเนี่ยกองทัพเรือได้รับการยกเว้นครับ
ไม่ต้องจ่ายแวด เพราะว่ากองทัพเรือเนี่ย
ได้รับการยกเว้นเพราะว่าเป็นส่วนราชการ
เรือดำน้ำก็เป็นยุทธภัณฑ์มันไม่ต้องจ่ายอยู่แล้ว
แต่ทำไมต้องไปจ่ายนี่แหละครับคือการโกง
ประมวลกฎหมายรัศดากรเกี่ยวกับการจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่ม
ตามแบบพอพอสามสิบหก พอพอสามสิบหกก็คือพอสำเภาพอพานสามสิบหก
นะครับภาษีมูลค่าเพิ่มสามสิบหก กองทัพเรือจ่าย ภาษีมูลค่าเพิ่ม
ตามแบบพอพอสามสิบหกโดยมิชอบหนึ่งครับ เนื่องจากเรือดำน้ำ
ได้รับการยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มตามมาตราแปดสิบเอ็ด
วงเล็บสองวงเล็บคอควายโดยถือเป็นการนำเข้าสินค้า
ที่ได้รับการยกเว้นตามกฎหมายว่าด้วยพิกัดศูนยากากร
ท่านประธานครับด้านขวามือเนี่ยคือกฎหมายที่ผมประมวลรัษฎากร
ที่ผมเอามาเรียนท่านประธานครับ สองครับเรือดำน้ำถือเป็นยุทธภัณฑ์
ที่ใช้ในราชการซึ่งได้รับการยกเว้นตามภาคสี่ข้อสิบสามของพิกัดศุลกากรครับ
หน้าถัดไปครับ กองทัพเรือจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่ม
ตามแบบพอพสามสิบหกเนี่ยโดยไม่ชอบเหตุผลข้อที่สามครับ
เรือดำน้ำเนี่ย เรือดำน้ำเนี่ยได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียม
ในการดำเนิน พิธีการศุลกากร กรณีที่ผู้นำเข้าคือกองทัพเรือ
ซึ่งเป็นส่วนราชการได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมตามข้อแปดวงเล็บหนึ่งครับ
สรุปนะครับท่านประธานครับที่ผมเอากฎหมายทั้งหลายเนี่ยนะครับ
ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยผมจะสรุปให้ท่านประธานครับว่า
กองทัพเรือได้รับการยกเว้นตามกฎหมายไม่ต้องจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่ม
ของการจัดซื้อเรือดำน้ำเพราะเป็นยุทธภัณฑ์ที่ใช้ในราชการครับ
หน้าถัดไปครับ ท่านประธานครับ ผมเนี่ย
มี จี ทู จี อยู่สองฉบับครับท่านประธานฮะ เป็นของ
กระทรวงกลาโหมทั้งคู่ครับท่านประธานครับ ด้านขวามือของผมเนี่ย
เป็น จี ทู จี ครับ ระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลจีนครับ
แต่ว่าเป็นการซื้อขายในโครงการผลิต
สังกัดสำนักประหลัดกระทรวงกลาโหมครับ ก็สมัย
พลเอกประยุทธ์เป็นนายกเป็นรัฐมนตรีกลาโหม
จี ทู จี ฉบับนี้นะครับท่านประธานฮะ ทำเมื่อปีสองพันยี่สิบเอ็ด

รัฐบาลไทยกับรัฐบาลจีนในเรื่องเรือดำน้ำเนี่ยนะครับ
ทำขึ้นสมัยที่พลเอกประยุทธ์เนี่ย
เป็นนายกรัฐมนตรีสองห้าหก
มีบิ๊กป้อมลุงป้อมเนี่ยเป็นรัฐมนตรีกลาโหมครับ
ไปตามลุงป้อมมาหน่อยมาฟังดิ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
โรงเขาสร้างอะไรครับท่านประธานฮะ
สร้างโรงงาน วัตถุระเบิดมูลค่าห้าร้อยห้าสิบล้าน

ข้อหนึ่งครับค่าก่อสร้างโรงงานนะครับที่เป็นงานโยธาในประเทศไทยเนี่ย
ล้านบาทเนี่ยต้องจ่ายแวด เจ็ดเปอร์เซ็นต์

ครับค่าอุปกรณ์และผลิตภัณฑ์วัตถุระเบิดทหารจากประเทศจีนนะครับ
ที่เราไปซื้อเข้ามาทั้งหมดเนี่ย แวดเนี่ยเท่ากับศูนย์ครับ
เพราะมันได้รับการยกเว้นมันเป็นยุทธภัณฑ์ใช้ในราชการ
มูลค่ามันหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยล้าน เป็นหนึ่งครับ
เป็นค่าเรือดำน้ำเนี่ยที่จะต้องจ่ายจีนเนี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้าน สอง
ครับกองทัพเรือจะต้องจ่ายแวดให้กับกรมสรรพากร
กองทัพเรือต้องไปจ่ายแปดร้อยยี่สิบล้านครับ
ไปจ่ายทำไมทั้งทั้งที่ไม่ต้องจ่ายเพราะว่าเป็นยุทธภัณฑ์ครับ
ท่านประธานต้องตามไปครับนี่แหละครับถึงบอกว่าโกงไงทุจริตครับ
ไปครับ ท่านประธานดูสิครับ
ไอโครงการที่ผมบอกเรียนท่านประธานไปว่า สี่หมื่นสี่พันสองร้อย ล้านเนี่ย
เป็นตัวแทนรัฐบาลจีนครับท่านประธาน
ข้อพิรุษครับท่านประธานอันนี้เป็นหนึ่งในตัวอย่างครับ
คือโครงการ ก่อสร้างท่าจอดเรือดำน้ำเก้าร้อยล้านครับ
สร้างท่าจอดเรือดำน้ำ ท่านประธานดูสิครับ
ในประกาศเนี่ยท่านประธาน ประกาศผู้ชนะครับ
ล้านประกาศเมื่อยี่สิบหกเมษาหกสี่
พลเรือตีพิชัยล้อชูสกุลเจ้ากรมช่างทหารเรือครับ
ท่านประธานครับ สร้างผมก็สงสัยครับ
ไอ้ท่าจอดเรือดำน้ำมันสร้างยากนักหนาแล้วครับ
ผมเห็นสะพานสนามบินประเทศไทยเนี่ย
บริษัทก่อสร้างเรายังทำได้แล้วยังไปรับงานถึงต่างประเทศ
ท่านประธานไปดูรายละเอียดสิครับว่า
ไอ้ที่ไปขอความช่วยเหลือกับรัฐบาลจีนจะทำอะไรครับท่านประธานฮะ
ไอ้ท่าจอดเรือท่านประธานดูครับหนึ่งครับ
เป็นค่าขุดลอกและบำรุงรักษาร่องน้ำ งานเขื่อนกันขึ้นแปดร้อยสามสิบสามล้านสอง
เป็นค่าใช้จ่ายพิเศษ นะครับยี่สิบสี่ล้านท่านประธานครับ
โอ้โหท่านประธาน งานแบบนี้เนี่ยนะครับ
แถวบ้านผมทางภาคอีสานครับก็ทำได้
งานเขื่อนริมตลิ่งกรมโยธาทำกันเยอะแยะครับ
กองทัพเรือต้องไปให้รัฐบาลจีนมาทำเหรอครับ
ผมไม่เชื่อครับว่า ระดับรัฐบาลจีนภายใต้การนำของสีเจี้ยนผิงจะมารับเหมางานกระจอกกระจอกขุดร่องน้ำงี้ครับ
นี่อู่ซ่อมเรือดำน้ำครับ เก้าร้อยเก้าสิบห้า ล้านท่านประธานฮะ ประกาศของกองทัพเรือที่อยู่ตรงกลางท่านประธานฮะ
ผมก็อยากจะรู้ครับเก้าร้อยยี่สิบล้านเนี่ยไปทำอะไรครับท่านประธานดูครับ
ในเอกสารด้านขวาสุดครับท่านประธาน เออผมก็นึกว่ามาสร้างนะครับไอ อู่ซ่อมเรือดำน้ำนึกว่ามันจะยุ่งยากครับ
ท่านประธานมาดูรายการดิครับ รายการที่สิบเอ็ดครับท่านประธาน
สร้างห้องน้ำห้องส้วมสองหลัง มูลราคาสามล้านบาทครับท่านประธาน
มันขนาดนั้นเชียวเหรอครับประเทศไทยเนี่ย คุณไม่มีปัญญาจะสร้างห้องน้ำห้องส้วม
ต้องไม่ให้รัฐบาลจีนมาทำให้แล้วครับ
ท่านประธานครับ คุณประยุทธ์เนี่ยคุณเป็นรัฐมนตรีกลาโหมได้ไง
คุณไม่ดูอะไรเหรอสมัยคุณนะ ถัดไปเลยครับ
มันเชื่อมโยงอะไรกับตัวแทนในประเทศไทยครับ
ท่านประธานครับ มันมีตัวละครใหม่ในประเทศไทยครับ
ให้กับ นามสกุลอำนวยพลนะครับอ่านเอาเองแล้วกันนะครับ
ผมไม่มันเป็นบุคคลภายนอกนะครับ ผมรับรองเอกสารสไลด์ถัดไปนะครับ
คือบริษัทนัทพลครับตัวละครใหม่ในประเทศไทยนะครับ
ผมมีรูปภาพครับอันนี้นี่ผมรับรองแล้วถ้ามันไม่จริงเนี่ย

ว่าเมื่อวันที่สิบห้าธันวาห้าห้าเนี่ย นายไอนัทอำนวยพลเนี่ย

เราก็วางหลักกันไว้นะครับ ครับ
ถ้าเป็นเรื่องบุคคลภายนอกเนี่ยต้องพยายามหลีกเลี่ยงนะครับ ครับ

ครับผมผมเอาเฉพาะที่จำเป็นนะครับท่านประธานครับเพื่อโยงครับ
ท่านประธานครับ อานัทเนี่ยนะครับไปมอบเงินนะครับให้กับลุงป้อม นะครับ
ที่มูลที่ป่ารอยต่อนะครับแล้วนายอานัทเนี่ยมีชื่ออยู่นะครับ
อยู่ในบริษัทนัตตพลนะครับเป็นกรรมการของบริษัทครับ
มอบเงินเนี่ยสองล้านบาทรูปนี้ปรากฏทั่วไปนะครับ
ในเว็บไซต์ใครก็ไปดูได้ครับถัดไปเลยนะครับ
ท่านประธานครับ ไปดูสิครับ บริษัทนี้นะครับ ซี เอส โอ ซี เนี่ย
ก็มีชื่อนะครับผู้ถือหุ้นเนี่ยคือนายวรพจน์อำนวยพล
เขาเรียกกันว่าเสียบอยสกายนะครับเป็นลูกชายของนายอานัทอำนวยพลเนี่ย
เป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทสกายไอซีที ครับ ครับยุทธพงศ์ครับ
ครับผมคิดว่าภายนอกไปแล้วครับ ภายนอกไปแล้ว ครับ อ่าได้ครับ
ท่านประธานงั้นผมสรุปเลยครับท่านประธานครับด้วยความเคารพท่านประธานครับ
บริษัทสกายซีทีเนี่ยก็ได้บริจาคเงินห้าล้านบาท
ซื้อโต๊ะจีนพรรคพลังประชารัฐเมื่อสิบเก้าธันวาหกหนึ่ง ครับ เอารูปออกครับ รูปออก
ครับ แสดงให้ถึงความสัมพันธ์แนบแน่นกับลุงป้อมนะครับ
เพราะว่าลุงป้อมเป็นหัวหน้าพักพลังประชารัฐ นอกจากนี้เนี่ย นะครับ
อย่าเพิ่งไปดิอย่าเพิ่งไปดิอย่าเพิ่งไปบิดาแห่งเรือดำน้ำดิ
เอารูปเสียไอ้หน้าสามสิบสามก่อนอ่าอย่าเร็วไป นอกจากนี้ครับ
เอาออกไปเถอะครับ ครับ ครับรูปรูปนั้นออกไปตะกี้นี้ครับ

แต่ว่าสัมพันธ์แนบแน่นกันแน่ไม่งั้นไม่ไปบริจาคเงินห้าล้านให้กันหรอกครับ
ถัดไปเลยครับ อ่ารูปนี้เปิดได้แน่เพราะว่าลุงป้อมอยู่ในสภา
นี่แหละครับนี่ท่านประธานครับ บิดาแห่งเรือดำน้ำไทยตัวจริง
รูปนี้ ได้ครับ คือลุงป้อมครับประท้วงครับประท้วงครับท่านประธานครับ
ครับ เอ้าลุงป้อมอยู่ในสภาพูดไม่ได้
กลับเรียนท่านประธานครับประท้วงครับ แห่งเรือดำน้ำอะ ครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมสายันยุติธรรม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎ
จังหวัดนครศรีธรรมราช พรรคพลังประชารัฐ ผมขอประท้วงท่านผู้อภิปรายครับ
วันนี้อภิปรายไม่วางใจรัฐมนตรีหกคนไม่มีพลเอกประวิตรครับ
ผมเรียนว่าที่ไม่อยู่ในอภิปรายไม่ไม่น่าจะกล่าวถึงครับขอบคุณครับ
ครับเขาโยงเรื่องแล้วก็บังเอิญท่านเป็นอยู่ในกรมอครับ
ไม่ใช่บุคคลภายนอกนะครับได้ครับเชิญครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ กับผมนายุทธพงศ์จรัสเสถียร
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคามพรรคเพื่อไทย
ลุงป้อมนะครับของผมเนี่ย พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
เอารูปแกขึ้นหน่อยบิดาแห่งเรือดำน้ำไทยเนี่ยนะครับ
แล้วเพจนี้นะครับเป็นเพจคำธรรมเนียบรัฐบาลนะ
ไม่ใช่ผมคิดขึ้นมาเองนะครับท่านประธานดูสิครับ
สัญลักษณ์ทำเนียบรัฐบาลเพราะตอนนั้นลุงป้อมเป็นรองนายกด้วยนะครับ
ลุงป้อมบอกว่ายังไงครับลุงป้อมบอกว่า เรือดำน้ำมีประโยชน์มาก สายันครับท่านประธานครับ

เสียความสัมพันธ์ระหว่างประเทศครับไม่ใช่ธงชาติไทย
ผมท่านเอาออกจากที่ประชุมสภาอย่างนี้ได้แล้วครับ

เชิญต่ออะไรที่ประเด็นซ้ำก็ผ่านไปนะครับ

เพราะว่าผมเอางบประมาณนะครับที่กราบเรียนท่านประธานไว้ว่ามันเริ่มตั้งแต่ปีหกศูนย์
แล้วเรือดำน้ำลำนี้ก็จ่ายเงินมาตลอดนะครับ
ถึงปีหกสี่ หกห้า หกหกครับ

ผมโยงจากงบประมาณครับท่านประธานครับด้วยความเคารพครับ

เอารูปเอารูปมาขึ้นนะครับ
ว่าเรือดำน้ำเนี่ยผู้ให้กำเนิดเรือดำน้ำลำนี้เนี่ยคือลุงป้อม
เป็นบีดาแห่งเรือดำน้ำไทย
ในขณะนั้นเนี่ยลุงป้อมบอกว่าเรือดำน้ำเนี่ยมีประโยชน์มาก
ในฝั่งทะเลอันดามันในระยะสองร้อยไมล์ทะเล
กาไว้เมื่อ ยี่สิบห้า เมษายน สองพัน

ผมอยากจะรู้ได้ว่าสองร้อยไมล์ทะเลเนี่ย

มันไกลเท่ากับกรุงเทพไปปลาจีนบุรี
ที่ลุงป้อมเคยเป็นผบพลสองอยู่ไหม

ซึ่งเป็นทหารบกไปซื้อให้นะครับ

นี่เพจของทำเนียบรัฐบาลครับ

ใช้เพื่อรักษาผลประโยชน์ชาติทางทะเล

ผมเนี่ยต้องขอกราบเรียนท่านประธานครับ

ว่าท่านนายกเนี่ยต้องให้ลุงป้อม
แกมาช่วยตอบหน่อยนะครับ

ที่ไปเป็นบิดาแห่งเรือดำน้ำเนี่ย
นะครับแล้วไปทำ จี ทู จี เก๊เนี่ย

เรื่องนี้ไม่ได้เนี่ยไม่สมควรนะครับที่จะมาเป็นนายกแทน

ว่าลุงป้อมจะมาเป็นแทนเนี่ย ครับ ยุทธพงศ์ครับ เรา

ขอประท้วงครับ ครับ เรา
กล่าวหา ท่านนายกรัฐมนตรี ครับ

ไม่ไว้วางใจวันนี้ เพราะฉะนั้น
ครับ ได้ครับท่านประธานครับผมด้วยความเคารพ
ผมต่อเลยครับท่านประธานครับ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยมันมีข่าวลือนะครับว่าไปอะไรวิ่งไปรับ ท่านประธานครับ

ท้วงครับ ประเด็นอยู่ที่ว่าเรา

ท่านประธานครับ ดังนั้นนี่ผมด้วยความเคารพท่านประธาน ขึ้นรูปครับผม ท่านประธาน ครับขอผมประท้วง หน่อยครับ

เชิญครับ เชิญครับเชิญ แม่

ความเคารพ ผมกรุง

การครับ ตามข้อบังคับ

ครับผม ผู้อภิปรายอยู่กัน
นี้นั้น ชื่อเสียงดี บุคลิกดี
แต่ปากนั้นเคยโดนชก
มาแล้วครับ ผมเองไม่

สามวันหนึ่งคืนสองคืน

ว่าใคร ผมครับผมผมขอ
วินิจฉัยคำประท้วงนะครับ
ท่านคงครับคงครับ ครับผมคงครับ
ผมขอเรียนว่ามันเป็นการ

เราเชื่อว่าเรื่องที่พูดขอบพระคุณ

ผมไม่ก้าวร้าวไม่ปฏิบัติ
ตนให้ประชาชนด่าครับ
ว่าเป็นผู้แทนที่ ไม่มีกริ

ภายในสภาแห่งนี้ ชื่อ

พี่น้องประชาชนก็จะได้เข้าใจครับ

วางใจ เราจะไปหวังคำชม
เชย ส่วนประเด็นที่กล่าว

อย่างไรเนี่ยเป็นสิทธิ์ของผู้
ที่ชี้แจงผมเรียนไว้แล้ว

ยังมีสิทธิ์ที่จะโต้ตอบ ได้

ได้เท่านั้น แล้วก็เรียนว่าโดย
การอภิปรายนั้นที่พยายาม

เขาไม่มีสิทธิ์มาชี้แจงของเราเนี่ยมี
สิทธิ์ชี้แจงในนี้ครับแต่พอเป็นคนนอกเนี่ย

ป้องกันหลีกเลี่ยงนะครับแล้วก็เตือนพวกเราอยู่เสมอนะครับ
ว่าเรื่องนี้ ผมก็มีส่วนต้องป้องกันพวกเราด้วย
เพราะว่าต้องป้องกันไม่ให้เราถูกกล่าวหาเป็นจำเลย
ในนี้มันฟ้องกันไม่ได้ สมาชิกว่ากันเองเนี่ยฟ้องไม่ได้

เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระมัดระวังประเดี๋ยวเราจะถูกตำหนิเหมือนกันว่า
ทำไมไม่เตือนกันก็เตือนเท่าที่สามารถ
มาชิกหลายท่านก็เชื่อฟังนะครับ และเคารพกติกากันครับขอเชิญ ต่อครับ ครับครับกลับเรียนท่านประธานครับผมขออนุญาตต่อเลยครับท่านประธานนะเพราะว่าเดี๋ยวจะเคารพธงชาติเด้อ ท่านประธานครับขอสไลด์หน้าสามสิบหกต่อไปเลยครับ ท่านประธานครับลุงป้อมเนี่ยไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวบิดาแห่งเรือดำน้ำเนี่ย เดี๋ยวตอนเปิดประชุมสมัยหน้าครับ ผมจะเสนอให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยเปิดอภิปรายครับทั่วไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา
ร้อยห้าสิบสอง ซึ่งเปิดได้ครับ ลุงป้อมรอเลยครับภาคสองครับ
สไลด์ถัดไปเลยครับครับเข้าประเด็นนะครับ
เข้าประเด็นครับ ครับ ท่านประธานครับคำถามเนี่ย
ที่ประยุทธ์จะต้องตอบในฐานะนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหม
ทำไมกองทัพเรือเนี่ยจะต้องจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มแวตเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ทั้งทั้งที่ได้รับการยกเว้น หนึ่ง กองทัพเรือได้รับการยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม
แต่ไปจ่ายแวดอาจจะเป็นการเอื้อประโยชน์ ให้เอกชนในภายหลัง
แสดงให้เห็นถึงพฤติกรรมการทุจริตผิดกฎหมาย หาผลประโยชน์จากการจัดซื้อเรือดำน้ำ
คงไม่มารับงานขุดลอกและงานเขื่อนกันขึ้นให้กับกองทัพเรือ
เพราะเป็นงานแบบนี้ผู้รับเหมาแถวบ้านผมทางภาคอีสานก็ทำได้นะครับเป็นงานในพรบงบประมาณกรมโยธาทำได้ทั่วไปครับ
หลังสามล้านบาทครับมันแพงไปนะครับ ถัดไปเลยครับ การทุจริตครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทย
จากโครงการจัดหาเรือดำน้ำของกองทัพเรือ มูลค่า สี่หมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบสอง ล้าน จี ทู เจี๊ยสามพัน ล้านครับ
เพราะการจัดซื้อเรือดำน้ำในโครงการนี้ทั้งหมดได้รับการยกเว้นแวด เพราะเป็นยุทธภัณฑ์ที่ใช้ในราชการกองทัพเรือ
มูลค่าในการจัดหาเรือดำน้ำของกองทัพเรือไทยทั้งหมดทั้งโครงการเนี่ยนะครับ สี่หมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบสอง ล้าน
ก็ร่วมมือกับบริษัทต่างชาติโกงเงินภาษีของประชาชนไป สามพัน ล้านฟรีๆท่านใจดำมาก ถัดไปครับ

พฤติการช่อฉน ทุจริตต่อหน้าที่ จงใจใช้อำนาจหน้าที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ
กฎหมายและข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีของตัวเองนั่นแหละ
ปล่อยป่าละเลยให้มีการเสนอและการใช้จ่ายงบประมาณ
ในการใช้จ่าย เพื่อซื้ออาวุธยุทธปกรณ์อย่างต่อเนื่อง
สองพลเอกประยุทธ์ทรยศ ต่อความไว้วางใจของประชาชน
ไม่เห็นแก่ความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชน และจากความโอหังและเสพติดอำนาจ
ของพลเอกประยุทธ์ทำให้พลเอกประยุทธ์อยู่ในสภาพของคนเป็นโรค
โอหังคลั่งอำนาจ ฮิวบริสซินโดรมไม่อยู่ในภาวะที่จะเป็นผู้นำประเทศได้อีกต่อไป
สุดท้ายครับ ท่ามกลางวิกฤตโควิด ขาดแคลนเงิน
ที่จะซื้อวัคซีนดีๆและความอดอยากหิวโหย
ของประชาชนคนไทยแต่ประยุทธ์ใจดำอมหิต
ทุจริตจัดซื้อเรือดำน้ำ
จี ทู จี เกไปสู่ จี ทู จี เกีย ประยุทธ์เกตเอาประยุทธ์ออกไปขอบคุณ
ครับ